คุณผู้ชมเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานี
ต้องบอกเลยนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันย้ำวลีนี้ชัดเจนเลยค่ะ
สติมาปัญญาเกิดสติเตลิศ
อาจจะเกิดการทำร้ายร่างกายกันขึ้นค่ะ
เป็นเหตุการณ์ขโมยค่ะย่องเข้าไปงัดบ้าน

มีผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีอยู่คนเดียว
น้องเนี่ยนั่งทำงานอยู่ที่หน้าโต๊ะคอมสักพักหนึ่ง
ได้ยินเหมือนเอ๊ะมีใครมาเหยียบใบไม้ข้างบ้าน
แล้วลักษณะคืองัดประตูเข้าไป
น้องสติดีมากตั้งสติค่ะ

น้องเดินขึ้นไปเลยขึ้นไปที่บนใด
แล้วพยายามตั้งข้อสังเกต

ทีนี้น้องก็ชัดแล้วว่าคนร้ายมีโจรเข้าบ้านแน่
หยิบโทรศัพท์มือถือโทรไปหาแม่
บอกให้แม่รีบโทรหาตำรวจสักพักหนึ่งตำรวจมา
พอตำรวจมาเสร็จปุ๊บน้องฉลาดมากคุณ

น้องแอบโยนกุญแจจากระเบียงชั้นบน
ให้ตำรวจตำรวจเปิดประตูบ้านเข้ามาค่ะ
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับพฤติกรรมของคนร้ายได้อย่างชัดเจนคุณดูนะ
เนี่ยพยายามที่จะไปรื้อค้นทรัพย์สินแบบนี้ค่ะ
แล้วสุดท้ายหัวขโมยรายนี้ไหวตัวทัน
รู้ว่าตำรวจมาถึงที่บ้านทำยังไง

หนีค่ะออกจากบ้านทำลับล่อ
ของที่จะเอามานี่ไงเห็นไหมในมือ

รู้แล้วไงรู้ตัวว่าตำรวจมา
โชคดีมากกล้องเนี่ยจับภาพได้อย่างชัดเจนนะคะ
ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบภายในบ้านเพิ่มเติม
ไปพบว่าทรัพย์สินถูกลื้อค้นกระจัดกระจายเลยค่ะ
ส่วนบริเวณประตูหลังบ้านไปพบ
กระปุกออมสินเจ็ดใบอยู่ในถุงผ้านี่แหละค่ะ
อยู่ในถุงผ้าซึ่งข้างในของกระปุกออมสินเนี่ย
มีเงินรวมแล้ว สามพัน บาท
คาดว่าคนร้ายก็กลัวแหละถูกไหมตำรวจมาถึงแล้ว
คลั้นจะหอบไปด้วยมันก็ทุลักทุเลไง
ก็เลยไม่เอาแล้ววางไว้ดีกว่าหนีไปแต่ตัวนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจไปพบรถกระบะอีกคันหนึ่ง
คุณคะประตูรถเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบไม่ได้ล็อกนะ
เครื่องยนต์เนี่ยยังอุ่นอยู่เลยเหมือนว่าเมื่อเพิ่งมาจอดนะคะ
พอไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบกระเป๋าเดินทาง
ใบขับขี่บัตรประจำตัวประชาชน
ชื่อคือนิรุธสุริยมาตรอายุสามสิบสี่ปี
เนี่ยค่ะนิรุธสุริยมาตรตำรวจเขาก็เลยเก็บนี้ไว้เป็นหลักฐาน
ต่อมาคุณแม่ของน้องก็คือคุณพิมพการพรมรัฐอายุ สี่สิบแปด ปี
ท่านนี้ค่ะเป็นพยาบาลเป็นเจ้าของบ้านด้วย
พอมาถึงค่ะก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดพร้อมกับตำรวจ
พบว่าคนร้ายเนี่ย ใบหน้าเนี่ยมันไปตรงกับ
ใบขับขี่และบัตรประจำตัวประชาชนที่ไปพบในรถกระบะ
โป๊ะเลยใช่ตำรวจคาดว่าคนร้ายเนี่ย
ขับรถกระบะมาจอดเครื่องสตาร์ทรถทิ้งไว้เนี่ยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ลงมาคาดว่าคิดว่าตัวเองเนี่ย
ไปก่อเหตุไม่นานแล้วก็วิ่งหนีขึ้นรถกระบะหลบหนีไป
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เอารถกระบะไปนะคะเพราะอะไร
เพราะเจ้าหัวขโมยรายนี้ค่ะวิ่งไปขโมยรถมอเตอร์ไซค
ฮอนด้าโนว่าสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียนพพหนึ่งสอง
นครราชศรีมาที่จอดอยู่ในหอพักห่างจากบ้านพักผู้เสียหายไป
สักประมาณห้าร้อยเมตรแล้วก็ขี่หลบหนีออกไป
แต่ไม่เอากระบะตัวเองไป ไม่เอากระบะตัวเองไป
ลืมหรือเปล่าว่าเอามา ใช่เจ้าของมอเตอร์ไซค์ที่คนร้ายเอาไป
ก็คือนางสาวธารารัฐโพนอกเป็นแม่ค้าเขามาแจ้งความกับตำรวจบอกว่า
ถูกคนร้ายขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้ที่หอพัก
ซึ่งคนร้ายเนี่ยเป็นรูปร่างเนี่ยเขามาถามแล้วเนี่ย
พี่เสื้อดำเนี่ยคือคนที่ถูกขโมยนะคะถูกขโมยมอเตอร์ไซค์
พี่แกบอกว่ารูปร่างรูปภัณฑ์สันธารของคนร้ายเป็นชาย
รูปร่างผอมสูงสวมเสื้อยืดสีเหลืองกางเกงยีนสีดำ
นั่นไงในกล้องวงจรปิดเลย ชัดเจนเลย เป๊ะเลย
ลักษณะคือเหมือนคนเมาเหล้าอะค่ะแล้วก็หลบหนีไปนะคะก็เป็นคนเดียวกันนั่นแหละนะ
แต่ขับกระบะมาแต่ไม่ขับกระบะกลับไป
ดันไปขโมยรถเขาอีกนะอาจจะลืมหรือเปล่าไม่ทราบ